ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคดีความคืบหน้าของคดีนายเปรมชัยกรณสูตร
ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนแล้วก็ไปล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจเตรียมเรียกทางหัวหน้าวิเชียนรวมทั้งเจ้าของคลิปเสียง
สอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ส่วนทางด้านของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะวันนี้มีการจัดเสวนานะคะ
ในเรื่องสัตว์โลกที่ถูกคุกคามวาระที่รอการแก้ไข
เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตอนุรักษ์ต่อไปค่ะ
พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ระบุนะคะว่าได้รับมอบหมายจาก
ให้ทำการสอบสวนในเรื่องการให้สินบนเจ้าพนักงาน
ในคดีของนายเปรมชัยและพวกที่ร่วมกันลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตทุ่งใหญ่
เมื่อวานนี้ก็ได้ทำหนังสือถึงพลตำรวจพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ทีนี้ทางด้านของคำขอได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้ว
โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะสอบประคำผู้กล่าวหาอาทิตย์นายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
ที่ได้ให้การในคดีพร้อมอ้างพยานสามปาก

รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่
ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็สอบประคำต่อไป
นอกจากนี้พลตำรวจตรีกระมวลยังยืนยันด้วยว่า
คดีนี้ใช้เวลาในการสอบสวนไม่นานครับ

แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เกี่ยวข้องทุกคนด้วย
ส่วนในวันนี้ที่อาคารจามจุรี สี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เขามีการจัดเป็นเวทีเสวนาครั้งที่สิบเอ็ด
เรื่องสัตว์โลกที่ถูกคุกคาม
วาระที่รอการแก้ไข
ก็เพื่อเป็นเวทีวิชาการสาธารณะเผยแพร่ความรู้
จากกรณีข่าวการล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
ก็มีการไปพบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง

ในงานนี้มีคณาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าร่วมบรรยายค่ะ

เพราะว่าเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจมากจริงค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่มีการเข้าไปล่าสัตว์ป่าในอุทยานเนี่ยนะคะ